คุณผู้ชมที่อยู่แถวชนบุรี
ระวังแก๊งเชิดสิงโตค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีหลายคดีเลยนะคะที่เขากำลังตามตัวอยู่
อย่างเรื่องนี้ค่ะเข้าไปดูจากกล้องวงจรปิดมากันสามคน
ตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่เข้าไปในบ้านเอาของเข้าไป
แล้วก็เอาเก้าอี้พับไปด้วยไปนอนไปนั่งชิว
เอาเก้าอี้ไปกางนั่งชิวหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยค่ะ
เข้ามาในบ้านของเขานะคะแล้วก็เอาของไป

เอาเก้าอี้มานั่งพักเหนื่อยหลังจากก่อเหตุเสร็จ
นั่งชิวก่อนที่จะกลับไป
นี่เข้ามาได้ลึกถึงขนาดนี้เหรอในบ้านคนอื่นเขา
เนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เขาล็อกไว้
แต่ว่าเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
แล้วนี่เป็นภาพที่เขาเห็นว่าของเขาหายไป
เขาก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เลยรู้เลยค่ะมาในคราบของแก๊งเชิดสิงโต

เหมือนเป็นบ้านตัวเองครับนั่งรับลมเย็นหลังบ้านนะคะเนี่ยค่ะ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปที่บ้านหลังนี้
ไปพบกับคุณเอกราชบุญแร่สามีของเจ้าของบ้าน
คือภรรยาเนี่ยเขาไปแจ้งความนะคะ
สามีพาเราไปดูเก้าอี้ที่เขาเก็บได้จากป่า
หลังจากที่แก๊งนี้เอาไปซุกไว้แล้วก็ชี้ให้ดูด้านข้าง
ซึ่งของเขาหายหลายอย่างนะคะจากที่กล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้เขาบอกว่าโอ้โหอย่างนี้น่ากลัวนะ
คือบ้านเนี่ยตอนนั้นไม่มีคนอยู่แต่ถ้าเกิดมีคนอยู่
มีเป็นผู้หญิงหรือเด็กที่อยู่ตามลำพัง
อันนี้อาจจะอันตรายได้บอกอยากจะให้ตำรวจติดตามตัว
มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ แก๊งเนี้ยครับที่เขาเดินเรี่ยรายอะผมเห็นใน เฟซบุ๊ก หรือว่าในในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็ เดินทั่วไปเลยครับแล้วก็เหมือนว่า ก็รอรอช่วงจังหวะเผลอหรือว่ามาเหมือนดูลาดเราไว้อะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามี
เวลาเขามาเดินเรี่ยไรเชิดสิงโตเนี่ยเป็นการมาดูลาดเลาหรือเปล่านะคะ คือตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปตรวจสอบจากที่มีการแจ้งความมีคนมาแจ้งความในลักษณะแบบนี้หลายแห่งได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งเชิดสิงโตนะคะแล้วในภาพเนี่ยน่าจะเข้าข่ายร่วมกันพยายามลักทอืมเออรัพย์บุก
ก็สั่งการให้ทั้งสายตรวจชุดสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มแก๊งเชิดสิงโตทั้งสามคนมาดำเนินคดีแล้วค่ะ